มาดูค่ะอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง
มีเด็กเล็กอยู่ในความปกครองโดยเฉพาะสองสามขวบ
อย่าปล่อยให้เขาเข้าห้องน้ำคนเดียวนะ
มีเด็กสามขวบค่ะเข้าห้องน้ำคนเดียวและพลัดตกลงไปในถังน้ำ

พาคุณผู้ชมไปดูช่วงเวลาที่ญาติญาติไปเห็นศพของน้อง

ตอนนั้นญาติญาติพยายามช่วยเหลือ
แล้วจุดนี้คือโรงพยาบาลสุขภาพตำบลบ้านอ่างเวียน
แต่พอส่งก็ยังยื้อชีวิตไว้ไม่ทันนะคะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตระหว่างทางด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านบึงชนบุรีค่ะ

มีถังน้ำพลาสติกความสูงประมาณสี่สิบหกเซนติเมตรค่ะ
ภายในถังน้ำมีขันพลาสติกอยู่หนึ่งอัน
นางสาววิลัยพรภูมิอายุยี่สิบเจ็ดปีป้าของน้องแอมเล่าว่า
ตอนช่วงนั้นเดินไปอาบน้ำที่ห้องน้ำ
ได้ยินเสียงน้ำเปิดแรงมากตะโกนถาม

ไม่มีคนตอบค่ะก็เลยเปิดห้องน้ำเข้าไปดู
ปรากฏว่าเห็นขาของหลานสาวอายุสามขวบ
ชี้ขึ้นมาด้านบนของถังน้ำพลาสติกค่ะ น้องจมลงไปเลยค่ะ อยู่ข้างล่างค่ะ ตีนตีนลอยอยู่ข้างบน ตีนพาดฝาไอ้กระถางอยู่ หัวหัวส่วนหัวอยู่ไง เราไปถึงไปทำไง ไปถึงเราทำไงฮะ เราก็ ยกน้องขึ้นเลยค่ะน้องเราก็วิ่งมาตรงนี้ค่ะแล้วก็ตะโกนเรียกแม่ค่ะแล้วเขาก็พาไปอนามัยเลยค่ะ นานไหม
ใช้เวลานานไหม ไม่นานค่ะแป๊บเดียวเอง ทุกวันนี้ค่ะป้าป้าปู่ย่า
ผลัดกันเลี้ยงน้องแอมผู้เสียชีวิต
เนื่องจากพ่อน้องแอมยังคงไม่พ้นโทษนะคะ
ส่วนแม่ไปอยู่ที่อื่นละห่างไปแล้วประมาณหนึ่งปีค่ะ

เมืองต้นตำรวจสพบ้านบึงจะเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ

และสันนิษฐานว่าเด็กน่าจะเอื้อมมือ
ก้มลงไปหยิบขันน้ำแต่เอื้อมไม่ถึง
ก็เลยตกลงไปในถังน้ำและเสียชีวิตค่ะ นะครับ

การจมน้ำเสียชีวิตของเด็กเนี่ย

ก็มีเหมือนกันนะฮะดังนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ